คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่นนทบุรีมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนนึงคือเธอบอกว่าแค่จะไปหลบฝน
ฝนมันตกแต่สุดท้ายโดนอะไรรู้ไหมคะ
พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่เป็นเจ้าถิ่นที่เขาขายอยู่ตรงนั้นไม่พอใจ
หาว่ามายืนทับที่ทำไมโดนลากไปเลยนะ
โดนทำร้ายนะคะโดนกระทืบจับหัวโขกพื้นโดนต่อยโอ้โหน่วมเลย
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมสังเกตนะคะ
จะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีน้ำเงินผู้ชายใส่เสื้อสีเขียว
ผู้ชายใส่เสื้อสีแดงสามคนนี้เขาเดินเข้าไป
ในสำนักงานที่ดินที่นนทบุรี แล้วไปจิกหัวแม่ค้าขายลอตเตอรี่
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเธอใส่เสื้อสีขาวนะคะ
จิกหัวแล้วโอ้โหดึงให้พ้นออกมาจากด้านในสำนักงาน ครับ
ทีนี้ค่ะก็จะมีภาพอีกมุมหนึ่งจะเห็นภาพแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เหวี่ยงลงกับพื้น โดนต่อย ผู้ชายต่อยนะ
มีคนหนึ่งยืนดู มีโดนจับหัวกระแทกพื้นชุลมุนเลยนะคะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ถูกทำร้ายคนนี้สลบไปเลยนะคะ
สุดท้ายก็เนี่ยมีคนมาช่วยมาห้ามแล้วก็แยกย้าย
ทีมข่าวไปคุยกับคนเจ็บค่ะนางสาวจันทราหรือเจ๊น้อยอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ให้ดูบาดแผลแบบนี้ โอ้โหแผลทั้งตัวค่ะ
ข้อศอกปากแตกดั้งจมูกหน้าผากคอช้ำเวียนหัวอาเจียนด้วย
เธอเล่าให้ฟังว่าคือตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดเช็คอินเข้าอาคาร
มีแผงขายลอตเตอรี่อยู่สองแผง คือแผงของอาม่าคนนึงที่ขายลอตเตอรี่
แผงของเจ๊ตาขายผลไม้แต่ไม่ได้ขายผลไม้อย่างเดียว
เจ๊ตาแกขายลอตเตอรี่ด้วยควบคู่กันไป ตัวเจ๊น้อยที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะคะ
จริงแล้วขายอยู่ด้านนอกสำนักงาน แต่ ว่า ตอนสิบเอ็ด โมงฝนตกหนักมาก เพราะว่าแผงตรงนั้น มัน จะเป็นโต๊ะอันนี้ตั้งได้ สองแผ
เธอก็ไปหลบฝน ตอนนั้นแม่ บ้าน สำนักงาน ร้านคนชื่อตา เขาขาย ผลไม้
ก็บอกว่างั้นก็ขายที่แผงอาม่าไปก่อนไหมล่ะเพราะวันนี้อาม่าไม่ได้มาขาย
แต่ปัญหาเกิดขึ้นก็คือเจ๊ตาที่ทั้งขายผลไม้และลอตเตอรี่อะค่ะ
มาเห็นก็เลยไม่พอใจ แต่ตัวเจ๊น้อยคนเจ็บบอกว่า
ฉันแค่ขอหลบฝนนะไม่ได้จะมาขายตรงนี้เดี๋ยวออกไปขายด้านหน้าเหมือนเดิม
แต่เจ๊ตาไม่พอใจค่ะเอาแผงลอตเตอรี่กระแทกใส่แผงของเจ๊น้อย
ทะเลาะกัน เจ๊น้อยก็เลยต่อว่าเจ๊ตาไปว่าโอ๊ยเจ๊ใจดำจัง
ขอหลบฝนก่อนไม่ได้เหรอ เจ๊ตาโกรธ โทรบอกลูกสาว
ลูกสาวของเจ๊ตามาลากเจ๊น้อยไปต่อยเลยค่ะ แล้วก็มีผู้ชายมาช่วยด้วย
มาบีบคอมาจับหัวกดกระแทกพื้นปูน จนเนี่ยต้องมีคนมาช่วยอะค่ะ
ตัวเจ๊น้อยที่ถูกทำร้ายบอกว่าฉันทำอะไรไม่ได้ได้แต่ก้มหน้าอย่างเดียว
เพราะไม่ไหวแล้วจนน็อกสลบไปเลยอะกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลบางบัวทองตอนนั้นเจ๊น้อยบอกว่าเจ๊ไม่รู้ตัวแล้ว
ก็เลยงงมากว่าอะไรอะเรื่องแค่นี้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเกือบตายเลยเหรอ
เรื่องต้นแจ้งความไว้แล้วที่สพบางบัวทองค่ะ
หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้เรื่องแค่นิดเดียวแล้วก็ออกไปข้างนอกเขาก็ไปซ้อมหนู
จับหนูหัวหนูอะ ผู้ชายจับกดแล้วก็กระแทก กระแทกกับพื้นปูนแล้วผู้หญิงก็ต่อยต่อยต่อย
พอดีหนูก็เลยก้มก้มเพราะหนูไม่ไหวแล้วตอนที่ร่างหนูออกมาหนูบอกฟังหนูก่อน
เพราะว่าลูกเขาหนูเคยช่วยเหลืออยู่ตอนพ่อแม่เขาอะ
เคยเป็นเพื่อนกับหนู หนูก็โอนตังไปให้อยู่ตลอด
ตัวเจ๊น้อยคนเจ็บบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเคยช่วยเหลือคู่กรณีมาตลอดนะ
อย่างที่แกเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะเราก็ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่อยู่แถวนั้น
เขาก็ให้ข้อมูลตรงกันกับเจ๊น้อยคนเจ็บหมดเลยอะอย่างนางสาวหน่อยค่ะ
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่แผงตรงอื่นนะก็ให้ข้อมูลตรงกัน
บอกว่าคือจริงแล้วคนเจ็บช่วยเหลือครอบครัวของผู้ก่อเหตุมาตลอดนะ
ไม่น่าเชื่อทำไมถึงมาทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้
คนดูแลลานจอดรถของสำนักงานที่ดินยังให้ข้อมูลตรงกันเลยค่ะ
ว่าจริงแล้วตัวคนเจ็บเขาขายข้างหน้านู้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่มายืนหลบฝนไม่ได้มาขายด้านใน
สุดท้ายผู้กำกับสพบางบัวทองบอกว่าก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
และจะดำเนินคดีกับทั้งสามคนที่มาทำร้ายร่างกายเจ๊น้อยนะคะ